มาต่อกันที่พระเอกหนุ่มหน้าหนวดบอยปกรณ์กันบ้างดีกว่า

เวนต์ในเมืองไทยบ้านเรากลับมาคึกคักคึกคืนกันอีกครั้งหนึ่งแล้ว
ดาราหลายคนเขาอัพค่าตัวกันแบบสูงปรี๊ดสูงปรี๊ดกันเลยนะคะคุณค่ะ
รวมไปถึงหนุ่มบอยปกรณ์ด้วยนะคะที่ก็ติดโผล่นะคะ
นักแสดงหนุ่มที่มีค่าตัวสูงอยู่เหมือนกัน
ซึ่งช่วงนี้เนี่ยนักข่าวบอกว่าเจอหน้าบอยปกรณ์บ่อยมาก

บันเทิงไทยรัฐก็เลยขออัปเดตหน่อยว่าอยู่ในช่วงของฤดูโกยเงิน
กลับมาทวงบันลังเจ้าพ่ออีเวนต์เหมือนเดิมแล้วจริงหรือเปล่า
ไปฟังเสียงเจ้าตัวกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ

มันเป็นแบบเหมือนกับว่าเป็นจังหวะมากกว่านะครับ
อย่างงานช่วงนี้ที่มีติดกันเนี่ย
มันก็คืองานที่แบบบางงานก็รับมาแล้วสองเดือนบ้างสามเดือนบ้าง
งานก็เพิ่งมาบ้างเนี่ยอาทิตย์ที่แล้วอะไรอย่างนี้ครับ

ไม่เคยอัพค่าตัวอะไรเลย
แต่ว่าหมายถึงว่า ในบางทีมันก็อาจจะมีขยับบ้างตามเนื้องาน
ถ้าเกิดงานถี่ก็ไม่ได้ว่าอัพอะไร

ช่วงนี้เนี่ยเราได้เห็นน้องวันโมย
น้องสาวคนสุดท้องของบ้านฉัดบริรักษ์ออกงานบ่อย

คุณแม่ทิพย์เนี่ยจะคัดสรรแล้วก็เลือกงานให้เหมาะสมกับตัว น้อง ช่วงนี้น้องวันใหม่ปิดเทอมด้วยก็เลยได้